รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันนะครับว่าแถลงการยุติความสัมพันธ์กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
นั้นเป็นจุดยืนของคณะกรรมการบริหารพรรคที่ได้เห็นพ้องต้องกันนะครับ
ในขณะที่ผู้บริหารกรุงเทพมหานครในวันนี้
ก็ได้ประกาศนะครับว่ายังคงเป็นสมาชิกของพักประชาธิปัตย์อยู่
แต่ว่าไม่มีความคิดนะครับที่จะย้ายไปอยู่พักอื่นตามที่เป็นข่าวครับ
นางผุศดีตามไทยรองผู้ราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยทีมงานผู้บริหารกรุงเทพมหานคร
ก็ได้แถลงยืนยันนะครับว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและทีมงานทุกคนยังเป็นสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เช่นเดิมนะครับ
ถึงแม้ว่าพักประชาธิปัตย์ได้ออกแถลงการตัดขาดการบริหารงานของกรุงเทพมหานคร
และยุติความสัมพันธ์กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็ตาม
แต่ว่าผู้ราชการกรุงเทพมหานครและคณะผู้บริหารก็จะยังคงเดินหน้าทำงานตามนโยบายเพื่อชาวกรุงเทพมหานคร
พร้อมกับยินดีให้ความร่วมมือให้ตรวจสอบโครงการของกรุงเทพมหานครทุกขั้นตอนอย่างเต็มที่
ทุกคนไม่คิดแยกตัวออกจากพักเพื่อตั้งพักใหม่ตามที่มีกระแสข่าว

ขณะที่นายองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันนะครับว่าแถลงการที่ออกมาเป็นการแสดงจุดยืนของพรรคที่กรรมการบริหารพรรคเห็นพ้องต้องกัน
เพราะว่าที่ผ่านมาพักไม่สามารถติดต่อกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
เพื่อสอบถามกรณีที่ถูกกล่าวหาว่า
บางโครงการของกรทมสอบไปในทางทุจริต

จึงต้องปล่อยให้การบริหารงานของกรทม.

แต่ก็พร้อมที่จะพูดคุยกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ทุกเมื่อ
แต่เราได้รวบรวมความคิดเห็นจากกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็กรรมการบริหารพรรคก็มีความเห็นพ้องต้องกัน
ว่าพักควรจะแสดงท่าทีและจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องนี้ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เราจึงได้แสดงท่าทีและจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องนี้ออกมา
นะครับให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร บริหารงานอย่างเป็นเอกเทศ
นะครับเพราะว่าเราก็ต้อง แสดงความรับผิดชอบต่อ
คะแนนเสียงของพี่น้องประชาชนทุกคะแนนเสียงที่เขามอบให้เราในการเลือกตั้งผู้ว่าครั้งที่ผ่านมา
ส่วนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงการออกแถลงการณ์
และยุติความสัมพันธ์กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นะครับ
พร้อมทั้งรีบเดินขึ้นรถยนต์ภายหลังจากร่วมงานเสวนาที่โรงแรมแห่งหนึ่งออกไปทันทีครับ
คุณผู้ชมคิดว่าปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์ควรจะมีทางออกในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
สามารถที่จะส่งข้อความผ่านทางไลน์มาแสดงความคิดเห็นผ่านทางหน้าจอของไทยรัฐทีวีได้ครับ